ตอนนี้สินค้าแฟชั่นนั้นกำลังเติบโต

นำสินค้าเหล่านี้มาอยู่บนช่องทางของออนไลน์
หรือว่าขายผ่านทางอินเทอร์เน็ตเฟซบุ๊คอินสตราแกรมแน่นอน

อย่างร้านจำหน่ายรองเท้าออนไลน์

แล้วก็มีการสื่อสารกับลูกค้าผ่านทางเฟซบุ๊ก
ไม่น่าเชื่อเคยทำรายได้ถึงวันหนึ่งหนึ่งล้านบาทครับ
ติดตามเรื่องนี้กับรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ลูกค้าที่แวะเวียนเข้ามาอย่างไม่ขาดสายตลอดทั้งวัน

จากสินค้าเพียงไม่กี่แบบในร้าน

รองเท้าหนังแกะทรงบัลเล่ห้าสิบสี

ที่มีจุดเด่นจุดขายตรงสีสันสดใส
และฟังก์ชันตอบสนองการสวมใส่ของลูกค้าเพศหญิงทุกวัย
คงทน และราคาคนไทยเอื้อมถึงค่ะ

และสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์ทุกวัน

ตอนนี้กลายมาเป็น แปด ล้านต่อเดือน
ทุกวันนี้เธอมีแอดมินที่คอยตอบคำถาม
และขายสินค้าที่ทำงานหนักจนแทบไม่ได้พักเลยค่ะ
ช่วงที่ฮอตที่สุดรองเท้าหนังแกะของเธอ
เคยทำยอดขายสูงถึง หนึ่ง ล้านบาท
ภายในเวลาเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมง
และแตกลายสินค้าทั้งรองเท้ากระเป๋าและเสื้อผ้า
เหรอคะปีแรกยอดก็อยู่ที่หลักแสน ต่อเดือนนะคะ

สำหรับเพราะว่าเราถือเป็นเจ้าแรก
เรียกว่าเป็นเจ้าแรกๆเลยที่ทำกระเป๋ารองเท้า
เพราะเราต้องนึกถึงเมื่อสามปีที่แล้วค่ะ

แล้วธุรกิจออนไลน์มันไม่ได้บูมถึงทุกวันนี้เนี่ยไหม

คือถ้าใครอะจะซื้อกระเป๋ารองเท้าในออนไลน์
ก็จะนึกถึงเราเป็นที่แรกเลย
มีส่วนสำคัญที่จะสร้างให้กลุ่มเป้าหมาย
มองเห็นสินค้าอย่างสม่ำเสมอ
ขณะเดียวกันกลยุทธ์ที่สำคัญอีกประการหนึ่งค่ะ
หรือเรียกง่ายว่าใช้เหล่านักแสดงชื่อดังเป็นแม่เหล็ก
มาสวมใส่สินค้าและบอกต่อผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัว
เป็นช่องทางที่ได้ผลสูงมากค่ะ
ทำให้สินค้ากลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง
แถมยังช่วยสร้างความเชื่อมั่นในตัวสินค้าด้วย

ก็คือที่เราคุยเนี่ยจริงๆเป็นดาราระดับ A-list ทั้งหมด

ซึ่งเขาเป็นลูกค้าเราอยู่จริง
ทุกคนที่เราคุยแล้วก็ร่วมงานด้วยค่ะ
คือเขาจะยินดีที่จะช่วยโปรโมทแบรนด์ไทยอยู่แล้ว
เมื่อบรรดาซุปเปอร์สตาร์มาสวมใส่สินค้าและการันตีคุณภาพ
ช่วยกระจายให้แฟนเพจของพวกเขาในต่างประเทศ

ไปยังตลาดอาเซียน ลาว เวียดนาม กัมพูชา

ซึ่งกำลังศึกษาในขั้นตอนการขนส่งค่ะ
ช่องทางออนไลน์มีผลต่อการรับรู้แบรนด์

แต่สุดท้ายสินค้าจะอยู่ในใจผู้บริโภคได้หรือไม่
ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพสินค้าและการเอาใจใส่ลูกค้าค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน